ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ในรอบแปดปี
แล้วก็เป็นงานแสดงในรอบสองปีครึ่งที่ห่างหายไป

ฟิลเหมือนแบบว่ากลับมารับงานแบบครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ร่วมงานกับคุณก๊อตจิรายุด้วย

หมีวะ
ตื่นเต้นเหมือนนักแสดงใหม่เลยอะตอนนี้

พอเปิดทีวีมาพอยังเห็นฉากตบกันในงานศพอยู่เลย

พลอยพลอยไม่อยากเล่นละครที่แบบ

แล้วทุกอย่างมันก็ยังเป็นแพทเทิร์นเดิมอยู่
Oh no!
ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณพลอยนะคะ
คุณอนันดาบ้างค่ะเรื่องนี้บู้เยอะนะคะ
เขาบอกว่าผมก็ต้องเซฟหน่อยใกล้แต่งงานแล้ว
เขาอินนะเรื่องนี้ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
มันสิบกว่าปีแล้วผมผมก็ชินกับมันนะพวกแบบเออ
ที่แบบขอผมขาวหน่อยได้ไหมขอศักดิ์หน่อยได้ไหม
ติดตามดูได้นะคะปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะ
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่า